การนอนน้ำเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการดูแลควายเพื่อให้ได้ระบายความร้อนของร่างกาย ควายจะมีพฤติกรรมชอบนอนปลัก
และในช่วงที่อากาศร้อนคนเลี้ยงก็มักจะพาควายไปนอนน้ำหรือการแช่น้ำเล่น
ซึ่งขณะเดียวกันคนเลี้ยงก็จะได้ทำความสะอาด ขัดผิว ดูแลผิว หรือคอยดูสิ่งผิดปกติที่อาจจะเป็นบาดแผลตามร่างกายของควาย
การนอนน้ำก็ยังช่วยให้ควายได้ผ่อนคลายจากความร้อนไม่แสดงอาการเครียดหรือฉุนเฉียว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย